นี่ดราม่ามาตั้งแต่ต้นปีพี่เก่งลายพาง

คนท้องดื่มน้ำต้มใบท่อมได้ไหมแล้วโพสต์อีกภาพหนึ่งก็คือ
เหมือนเมียอ้วกอะคนด่าเลยโอ้โหเฮ้ยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเหรอเอาน้ำต้มใบกระท่อมให้เมียที่กำลังตั้งท้อง พี่เก่งลายพรางเลยขอโอกาสในการชี้แจงผ่านข่าวเช้าไทยรัฐ ค่ะ
สักทีฮะ ว่าปกติเนี่ยตอนที่เขาไม่ได้ตั้งคันหรือว่าตอนที่เขาไม่ได้ท้องเนี่ย
ผมก็ไม่ได้ให้เขาดื่มอยู่แล้วแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดื่มอยู่แล้วครับ
หน้าตาแบบผมแล้วก็ทรงแบบผมเนี่ยคือหน้าตาเราติดลบอยู่แล้ว
เวลาเราทำอะไรออกไปที่มันเป็นกระแสเนี่ยมันก็จะโดนสังคมโจมตี
แต่ว่าถามว่าผมเครียดไหมผมไม่เครียดครับเพราะว่าผมผ่านเรื่องที่มันแย่กว่านี้มาเยอะมากครับ
ส่วนตัวจอยเขาเองเนี่ยเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้มีความเครียดอยู่แล้ว บอกถึงทุกคนเลยครับ
อยากระบายอะไรใส่ไปเลยครับระบายไปได้เต็มที่ถึงแม้ว่าคำวิพากษ์วิจารณ์
หรือว่าคอมเมนต์ที่เข้ามาอาจจะดูไม่ดีถ้าคอมเมนต์ที่เข้ามาดูไม่ดี
เราก็สามารถบล็อกแล้วก็ลบไปได้ครับจากความทรงจำของเรา
หน้าตาผิดระเบียบตั้งแต่เริ่มแล้ว ใครเห็นพี่เก่งขยับซ้ายขยับขวาด่าไว้ก่อนเลย ครับ
แต่ประการใดเอาแล้วเห็นคันสดดื่มเองและจริงไม่ค่อยได้ดื่มอยู่แล้วนะฮะ
อันนี้แค่อยากลองอยากถามชาวเน็ตนะชาวโลกโซเชียลมีเดียหน่อย
ว่างานนี้เนี่ยดื่มน้ำต้มใบกระท่อมสำหรับคนท้องเนี่ย

และยืนยันที่น้องไปอ้วกกับน้องจอยไปอ้วก
ไม่เกี่ยวกับน้ำต้มใบกระท่อมคืออาการแพ้ท้อง
มันเป็นอาการปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขอ
แต่ถ้าหากใครอยากดราม่าถาโถมเข้ามา
พี่เก่งบอกเจอเรื่องร้ายมามากกว่านี้
ไม่มีปัญหานะครับนี่คือพี่เก่งลายพราง
ดราม่ามาเยี่ยมตั้งแต่ต้นปีหกห้าเลยครับ